ไปดูเรื่องราวของหอยที่เขาพบมาครับ
เป็นหอยสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ซึ่งไปพบกันที่ทางด้านจังหวัดเลย
เขาบอกว่าการพบหอยชนิดนี้แสดงให้เห็นว่า
ธรรมชาตินั้นยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับ
นี่เลยครับเป็นหอยทากบกชนิดใหม่นะครับ
เขามีชื่อนะ ก็คือ ว่า

คือถ้าเป็นหอยแก้วใหญ่เนี่ยก็จะราคาแพงขึ้นมา
แต่ก็จะกินได้อิ่มกว่านะ มันไม่ใช่ไหมคุณ

ใช่แก้วเล็กแก้วใหญ่ ไม่เกี่ยวกันแต่เจ้าตัวนี้ชื่อว่า
หอยแก้วน้อยนะครับ เป็นหอยที่มีเปลือกขนาดเล็กรูปร่างแบนแข็งเรียบและใสนะครับ ค่ะ
โดยบริเวณขอบปากเปลือกด้านในมีการสร้างติ่งยื่นออกมา
มีลักษณะคล้ายมีฟันสามซี่
เป็นหอยที่พบได้เฉพาะพื้นที่เขาหินปูนบริเวณภูผาล้อมจังหวัดเลยครับ

ไม่รู้จักนะแต่มันเป็นชื่อสกุลของเขาในสายพันธุ์ของเขานะครับ
เขาบอกว่าเจ้าหอยชนิดนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
มีมาแล้วนะครับสองสปีชีสองสายพันธุ

โดยพบบนดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
และพบในจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งหอยทากทั้งสองสปีชีนี้นะครับ
จะมีฟันบริเวณปากเปลือกสองและสี่ซี่ตามลำดับ
ส่วนเจ้าหอยแก้วน้อยเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขา
มีฟันบริเวณปากเปลือกสามซี่นะครับ
จากลักษณะภายนอกที่ต่างจากหอยในสกุลเดียวกันแล้ว
จากการศึกษาระบบสืบพันธุ์
และรูปร่างลักษณะของแผ่นฟันก็มีความแตกต่างกันอีกด้วย
ซึ่งข้อมูลทั้งสองส่วนนี้นะครับนำมาสนับสนุนข้อมูลทาง
สันฐานวิทยาของเปลือก
สามารถแยกออกเป็นหอยทากสปีชีใหม่ของโลกเลยทีเดียวนะครับ
ไปลองฟังเสียงยืนยันดูครับ
หอยทากบกส่วนใหญ่ที่ไม่มีฝาปิดเปลือก

เขาจะเป็นเพศผู้เพศเมียในตัวเดียวกันค่ะเป็น
เชยแต่แต่แต่เวลาผสมพันธุ์กันก็ข้ามตัว
ค่ะก็ผสมพันธุ์ข้ามตัวแล้วก็ออกลูกเป็นไข่ทีละหลายๆฟอง

จะไม่ชอบน้ำที่มันท่วม
ถ้าบริเวณ ไหนที่ มีน้ำท่วมทุกปีเนี่ยค่ะอาศัยอยู่บนบก
ก็จะไม่ค่อยมีหอยหอยบก ค่ะ

ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบน้ำท่วม
ส่วนการค้นพบหอยแก้วน้อยในครั้งนี้นะครับ
เป็นงานวิจัยระดับปริญญาเอกเลยทีเดียวนะ
ของดรกิติตันเมืองปัก
ในหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม

ซึ่งหอยทากบกชนิดใหม่ของโลกตัวนี้นะครับ
ยังเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย
ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพซ่อนเร้นอยู่อีกมาก
นอกจากนี้ข้อมูลทางวิจัยนี้นะครับ

ในการสอนวิชาสัตวภูมิศาสตร์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ

แต่ก็ยังคงนึกถึงคำถามของน้องใบตองอยู่ว่า

คุณผู้ชมตอบมาหรือยัง ตอบมาเต็มเลย
ยังไม่ตอบแต่อยากรู้คำตอบแล้วช่วยเฉลยทีได้ไหม
แล้วกัน ปรบมือ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โหนี่ไงมาแล้ว ขอบอกว่าเป็น หอยลายถูกไหม คุณ นะคะคุณ ตุ๊ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ไม่มีอะไรจะให้
นอกจากคำขอบคุณที่ส่งมาเล่นกับเราในวันนี้
ไม่มีเดี๋ยววันหลังก่อนคิดก่อนเดี๋ยวให้คุณชนะออกตังค์
ว่า อืม โอ้โหคำถามนี้ตอบไม่ได้แน่

เอาแล้ว เอาแล้ววันนี้เราจะ เครียดเรื่องหอยกันนะคะ หอยอะไรเล่นลิเก เอาดิ